การหม้อแปลงไฟระเบิดแต่ว่าเกิดขึ้นที่เชียงใหม่
แต่ชาวบ้านหวั่นวิตกว่าเดี๋ยวจะเกิดคล้ายกับสามเพ็งในกรุงเทพ
ทีนี้พอมันระเบิดปุ๊บมันลามคุณผู้ชมมันลามไปบ้านหลังอื่น
แล้วเสียงระเบิดตามมาเป็นระยะไปดูภาพเหตุการณ์เลยครับ
กำลังจะลามไปตึกหอพักนะคะ ขอความ ช่วยเหลือด่วนนะคะ
แจ้งไปแล้วค่ะตอนนี้ที่ทุ่งเวสาลี ทุ่งทุ่งเวสาลีซอย ซอยสอง ไฟไหม้อย่างหนักเลยค่ะ
โทรตั้งตั้งนานแล้วนะคะไม่มีใครมาช่วยตอนนี้กำลังไหม้อย่างหนักเลยค่ะ
ดูสิครับ มันเป็นถนนเป็นสี่แยกเพลิงไปแล้ว
แล้วจากเสียงที่ชาวบ้านเขาถ่ายไปอธิบายไปแจ้งตั้งนานแล้วกู้ภัยดับเพลิงไม่มา
ชาวบ้านต้องเอาถังสารเคมีไปฉีดพ่นเองค่ะเพราะมันลามมันไหม้
ตอนแรกมันระเบิด ก่อนแล้วมัน ก็ลุกลามด้วยความที่ สาย ไฟสายสื่อสารมัน เป็น ยางเป็นพลาสติก กำลัง จะลามไปติดหอพัก นะครับ ขอ ความ
มันก็ลามลุกลามไปแล้วชาวบ้านคือโอ้โหมันจะเข้าบ้านหรือเปล่า
มันจะไฟไหม้บ้านไหมจะเกิดซ้ำรอยในกรุงเทพที่ไฟไหม้สำเพ็งเข้าบ้าน
ทำให้มีคนเสียชีวิตหรือเปล่านะครับนี่ฮะมันก็ไหม้แบบนี้จากต้นหนึ่งข้ามไปยังต้นหนึ่ง
กลายเป็นสี่แยกเพลิงแบบนี้ขึ้นมาแล้วมีเสียงตุ้มตามตุ้มตั้ง
ดังขึ้นมาเป็นระยะด้วยชาวบ้านก็หวาดภาวะหวาดวิตกจะอยู่กันไม่ได้
เนื่องจากว่าเขาบอกว่าโทรไปแล้วหาเจ้าหน้าที่รอนานเป็นชั่วโมงก็ยังไม่มาเลย
งานนี้พึ่งชาวโซเชียลที่เห็นก็เลยไลฟ์เลยขอความช่วยเหลือ
ฉีดเองดีกว่าก่อนที่มันจะลุกลามไปมากกว่านี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนโชตนาครับซอยสองตะบนช้างเผือกอำเภอ
เมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคืนของวันที่เก้ากรกฎาคมครับ
ไปพูดคุยกับคุณนวลตาเป็นชาวบ้านในพื้นที่อายุหกสิบเก้าปี
นี่คุณป้านวลตาบอกว่ากระตรงที่มันไหม้อยู่หน้าบ้านป้าพอดี
ตอนแรกเสียงมันดังตุ๊บขึ้นมา
ก็เลยเปิดหน้าต่างดูไฟลุกขึ้นมาแล้ว
ไปแป๊บเดียวห้านาทีมันลุกลามจากต้นหนึ่งไปต้นหนึ่ง

แล้วสายไฟมันก็ห้อยลงมาร่วงลงมาที่หน้าบ้าน
เหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคุณผู้ชมคุณป้าบอก

ก็เลยอยากวิงวอนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ว่าจะเป็นการไฟฟ้าหรือว่าสายสื่อสารที่รับผิดชอบกันอยู่

ก็มีเหมือนกันไอ้สายไฟห้อยตรงเตงแบบนี้

ไฟไหม้มันเกิดจากอะไรก็ยังไม่ทราบ
ตอนนี้เนี่ยการไฟฟ้าเองแล้วก็บริษัทเคเบิ้ลต่างเอง

ก็หลังจากเพลิงไหม้ก็ลงไปตรวจสอบ
แล้วก็ซ่อมแซมกลับมาจ่ายไฟให้กับชาวบ้านได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ

ซ่อมแซมแล้วยุ่งเหยิงแบบนี้เหมือนเดิมไหมเนี่ย
คือบางทีเออมันไม่ได้เกิดจากหม้อแปลงอย่างเดียวนะ
ผมตั้งคำถามมันเกิดจากสายไฟที่มันพัน
โยงระยางไปหมดเลยอะยุ่งเหยิงมาก
เออนะครับใช้วาระนี้ไหม

เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านถ้าลองคิดดู นะครับ ค่ะ